คนจะร่วมโครงการคนละครึ่ง

ไม่งั้นท่านอดนะถ้าช้านะ ท่าน อดอีกแล้ว
อดแล้วเดี๋ยวท่านจะโอดนะ นะฮะนี่นะครับ นั่นสิ

แล้วเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนกันในวันพรุ่งนี้

หลายคนอาจจะตั้งนาฬิกาปลุกตั้งหน้าตั้งตา

จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา
ไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
ผมว่าหกโมงถึงเจ็ดโมงเนี่ยสิทธิ์อาจจะเต็มแล้วนะ ค่ะ
ล้านคนสำหรับสิทธิ์ในเฟสสองนะครับ
แล้วก็แน่นอนนะฮะก็เป็นรูปแบบเดียว
กับที่เปิดเฟสหนึ่งนะครับ
ก็คือภาครัฐจะร่วมจ่ายให้
แต่ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ผมบอกขั้นตอนสักนิดหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวนะครับ
ท่านเข้าไปในเว็บไซต์คนละครึ่ง
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ตั้งแต่เช้านะ
ท่านเข้าไปเลยเว็บไซต์คนละครึ่ง
พอหกโมงปุ๊บท่านรีบไปกรอกข้อมูล
คือชื่อสกุลเลขบัตรรหัสหลังบัตร

ซึ่งต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านติดตั้งแอปเป๋าตังค์ไว้ด้วย

ขั้นตอนที่สามท่านรีบไปยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังค์ได้เลย

เท่ากับคุณต้องมีทั้งเว็บไซต์คุณต้องมีทั้งแอปนะ
แล้วก็รับสิทธิ์เงินร่วมจ่ายจากรัฐไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
หรือไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทในโครงการนี้นะฮะ
ส่วนผู้ที่เป็นผู้มีสิทธิ์ตั้งแต่เฟสแรกแล้วประมาณสิบล้านคนเนี่ย
ขอให้ท่านไปกดปุ่มด้วยคุณ
ถ้าท่านไม่ไปกดปุ่มยืนยัน ในแอปเนี่ยนะฮะ ท่านก็อาจจะยังไม่ได้รับสิทธิ์ในเฟสสองแต่เขาไม่มีการกำหนดเวลาสำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟสหนึ่งว่าท่านต้องไปกดภายในกี่เวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ท่านค่อยทยอยไปกดได้ในแอปเป๋าตังค์
แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมอีกห้าร้อยบาทนะ

รวมแล้วทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองประชาชนจะได้รับเท่ากัน
คือไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทในโครงการนะครับ
สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ในเฟสสองสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
เราอธิบายไปแล้วนะในเรื่องของโครงการคนละครึ่ง

คุณต้องกดไวด้วยเปิดเว็บไวด้วย
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวสักเจ็ดโมงเดี๋ยวจะหมด
แต่ว่าธนาคารกรุงไทยเขาบอกแบบนี้คุณว่า
พรุ่งนี้รับรองไม่มีล่ม

เขาบอกว่าไม่มีล่มระบบมีความพร้อม
กรุงไทยได้เพิ่มปริมาณการรองรับการลงทะเบียนเป็นสองเท่า
สูงสุด ห้าแสน รายการต่อนาทีคุณ
เขาบอกว่าถ้าเทียบห้าล้านสิทธิ์นะ

ส่วนอีกโครงการหนึ่งกำลังเป็นปัญหาอยู่คุณ

เฟสสอง อาจจะยังไม่มานะคุณนะ
เพราะว่ามันมีข้อร้องเรียนออกมาถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันคุณ

ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แถลงข่าวด่วนว่าอาจจะต้องมีการขอเลื่อน

เฟสสองออกไปสักระยะหนึ่ง
หลังพบว่ามีโรงแรมที่อาจจะทุจริต

กี่โรงแรมคะ สามร้อยสิบสอง โรงแรม

ตอนนี้ทราบชื่อโรงแรมทั้งหมดแล้ว
ส่วนร้านค้าที่อาจจะมีการทุจริตประมาณ สองร้อย แห่ง
ตอนนี้ประสานกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทย
ในการตรวจสอบเอาผิดทั้งคดีแพ่งและอาญา
มันก็เลยกระทบต่อเฟสสองเนี่ยนะครับ
แล้วเขาก็มีการแฉกลงนะคุณนะ
เพราะคนในโลกโซเชียลเขาแฉกลงมายังไงรู้ไหมคุณ

ไปตั้งราคาค่าห้องแพงเวอร์แพงกว่า อัตราปกติอืม
แล้วก็ไปรวมหัวกับคนที่ไม่ได้เข้าพัก
แต่แกล้งทำมาจองเนี่ยนะ แล้วก็กินส่วนต่างกัน

ราคาห้องหนึ่ง สองพัน บาทต่อคืน
แล้วทีนี้ก็มีคนที่ร่วมขบวนการก็ไปจอง
แล้วก็รู้ว่ารัฐจะจ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เท่ากับรัฐจะจ่ายคืนให้กับโรงแรม สามพัน บาท
เกินค่าห้องตอนแรกไปด้วยที่บอกว่า สองพัน ถูกไหม และอีโรงอีผมอีโทษที
และโรงแรมกับผู้ร่วมขบวนการผู้ร่วมแผนเนี่ย
ก็จะเอา สามพัน บาทที่รัฐจ่ายคืนให้
เอามาแบ่งกันครึ่ง

แต่นี่เป็นกลงที่เขาแฉออกมา

มาตกอยู่ที่พวกโกงคนละครึ่งแบบนี้
แค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ